ไปดูเหตุการณ์ความคืบหน้าคดีที่เยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี
ใช้มีดทำร้ายเยาวชนหญิงอายุ สิบห้า ปีเหมือนกันนะครับ

ล่าสุดนี้ตำรวจฉะเชิงเทรานั้นสามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้ว
แล้วก็เบื้องต้นสารภาพว่าที่ทำไปนั้น
เนื่องจากว่าตัวเองถูกทำร้ายก่อนจึงต้องตอบโต้กลับนะครับ
เยาวชนชายอายุ สิบห้า ปีผู้ต้องหาที่ลงมือก่อเหตุ
ใช้มีดแทงและปาดคอเพื่อนสาวอายุ สิบห้า ปีเหมือนกัน
จนเพื่อนสาวอายุบาดเจ็บสาหัสนะครับ
สารภาพกับตำรวจภูธรบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
หลังจากถูกจับว่าลงมือทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงจริง
แต่ว่าที่ทำลงไปนั้นก็เพราะว่าตัวเองถูกทำร้ายก่อนจึงตอบโต้กลับไป
สำหรับสาเหตุนั้นก็เกิดจากว่าขณะที่นั่งเล่นกันอยู่ในห้องนอน
มีการแลกมือถือกันดูเฟซบุ๊คครับ
ดูไปดูมาก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันกลายเป็นเหตุบานปลายครับ
ขณะที่ถูกควบคุมตัวคนที่เป็นยายก็เดินทางมาเยี่ยมหลานชาย
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้นะครับเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และพูดให้กำลังใจหลานชายเพื่อไม่ต้องการให้หลานชายคิดมาก
เบื้องต้นครับคุณผู้ชมตำรวจนั้นดำเนินคดีตามหมายจับในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
และมีการตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงอีกด้วยนะครับ
ซึ่งก็จะมีการพิจารณาคดีนี้ต่อไป
จากนั้นนำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็ก

ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ